คดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ท้องที่ของสพสันทรายนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวไทยใหญ่ไปแทงอดีตแฟนถึงยี่สิบหกแผลจนเสียชีวิต
กำลังจะหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ
สุดท้ายแล้วถูกจับจนได้นะครับ
ผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ โดยผู้ที่ถูกแทงเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะครับบาดเจ็บสาหัส
แล้วตอนก่อเหตุเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ส่วนนี้คือผู้ต้องหากำลังจะหนีไปอยู่แล้ว
ไปถูกจับจนได้นะครับ ในการอายุสี่สิบสองปีเป็นชาวไทยใหญ่
ใช้มีดแทงนางสาวปวีนาแทร่วางอายุสามสิบเจ็ด เป็นอดีตแฟนที่เลิกไปแล้ว
เลิกไปเกือบสองเดือน ไปก่อเหตุในบ้านที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ที่นางสาวปวีนาคนเจ็บเขาทำงานอยู่ค่ะแทงเขาจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานนะครับนี่ครับสามสิงหาคม
วันนั้นนะครับ ในการเนี่ยฉุดกระชากนางสาวปวีนาขึ้นมาที่บริเวณชั้นสองของบ้าน
แล้วก็ กอดรัดฟัดเวียงกันอยู่ระยะหนึ่งนะครับกระชากผมเขาให้เดินตามไปในมือของในการเนี่ยถือมีดด้วย
พาเข้าไปหลายห้องจนไปถึงจุดที่เป็นห้องนอนฝั่งขวาของตัวบ้าน
จุดนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับแต่จุดอื่นเนี่ยจะเห็นหมด พยายามจะยื้อยุดฉุดกระชากเขาขึ้นมานะครับ
คือฝ่ายหญิงเองเขาก็พยายามที่จะหาทางเอาตัวรอดให้ได้นะครับแล้วมีจุดหนึ่งที่หนีเข้าไปในห้องน้ำ
แต่ในการก็ตามไป ตามไปแล้วใช้มีดแทงเขา รวมแล้ว ยี่สิบหก แผล เขาบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วก็หลบหนีไป ช่วงที่หนีเนี่ย ตอนที่ก่อนจะหลบหนีไปแล้วเข้ามาก่อเหตุในบ้านเนี่ย
คือในการเนี่ยปีนรั้วเข้ามานะครับงัดประตูห้องครัวเข้ามาในตัวบ้าน
ตอนนั้นนางสาวปวีนาเขาทำความสะอาดบ้านอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
พอเห็นเนี่ยเขาพยายามวิ่งหนีแต่ก็ถูกตามไล่จับตัวไว้ได้นะครับ
ในการบอกว่าทำไปเพราะหึงหวงคบหากับคนเจ็บมานานกว่าสามปี
ก่อนจะเลิกกันเขาอ้างว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยถูกตีตัวออกห่าง
วีดีโอคอลคุยกับผู้ชายคนอื่นแล้วก็เคยท้าทายเขามาที่บ้าน
เขาก็เลยมาหาจริงเอามีดมาด้วยแต่ผู้ต้องหาอ้างว่าที่เอามีดติดมาเนี่ย
แค่เอามาป้องกันตัวกลัวถูกแฟนใหม่ของนางสาวปวีนาทำร้าย
แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ดึงไม่ได้ฉุดไม่ได้ลากนางสาวปวีนาไปทำร้ายนะ
แต่ภาพวงจรปิดชัดหมดเลย เห็นชัดหมดเลยนะ
ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าโกรธแค้นที่โดนหลอก ก็เลยก่อเหตุ
แทงแทงที่ไหนแทงบนชั้นสองหรือชั้นล่างของบ้าน
ชั้นชั้นสองวิ่งมันวิ่งเข้าไปในห้องน้ำห้องน้ำที่ที่เขาวิ่ง
เข้าไปในห้องนั้นก่อนใช่ไหมห้องนั้นใช่ไหมห้องนั้นก่อนแต่ไม่ใช่ที่นอน
มันผมก็ลากคอมันไปมีไหนมีไหนห้องนอนของมึงมีไหนห้องนอนของมึง ทำไม

พี่ไปแทงเขาถึงยี่สิบกว่าแผลสามสิบแผลขนาดนั้นนะ ผมโกรธมาเลยโกรธมาอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้ตั้งใจฆ่าถ้ามันยอมผมตอนนั้นนะ
ผมจะง้อมันให้มันกลับไปที่เดิม
เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับทั้งหมดต้องรอสอบถามทางคนเจ็บด้วยนะฮะ
ตอนนี้ยังสาหัสอยู่ยังให้การไม่ได้นะครับนางสาวปวีนา
วันนี้ตำรวจพาไปชี้จุดต่างนะครับแต่ว่าต้องยกเลิกทำแผนในจุดเกิดเหตุภายในตัวบ้าน
เพราะว่าเป็นบ้านพักของนายจ้างของนางสาวปวีนาคนเจ็บเขานะครับ
แล้วในการเองก็ใช้สิทธิ์บอกขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผน
ก็เลยชี้จุดแค่จุดที่ปีนประตูรั้วบ้านแล้วก็จุดต่างที่หลบหนีนะครับ
ตอนนี้ก็คุมตัวไปตามจุดที่อ้างว่าเอามีดไปทิ้งแต่ยังหามีดไม่เจอนะครับ
แล้วก็บ้านที่หลบหนีไปแจ้งข้อหาบุกรุกเคหสถานพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็ลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาล